จากเหตุปล้นรถจากเต็นท์รถมือสองแล้วก็นำไปก่อเหตุนะครับ
ล่าสุดผู้ต้องสงสัย สี่ คนที่ถูกควบคุมตัว
ยอมรับนะครับว่าได้ร่วมลงมือก่อเหตุในขบวนการ
คาร์บอมในพื้นที่จังหวัดปัตตานีจริง
โดยทำหน้าที่หาเส้นทางหลบหนีเท่านั้น
ขณะที่วันนี้หนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ
เข้ามอบตัวกับทหารแล้วนะครับ
ติดตามรายละเอียดทั้งหมดจากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
นายอัตนันซาอิหนึ่งในหกผู้ต้องหาที่ถูกศาลจังหวัดนาทวี
และสารจังหวัดปัตตานีออกหมายจับใน สิบเอ็ด ข้อหานัก

ไปก่อเหตุคาร์บอมในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
ยอมเข้ามอบตัวกับพลโทปิยวัฒน์นาควณิชแม่ทัพภาคสี่แล้ว
หลังหลบหนีไปนานกว่าเก้าวันที่วัดนาทวีจังหวัดสงขลา
แต่การมอบตัววันนี้นายอัตนันปฏิเสธทุกข้อหา
พร้อมยืนยันว่าไม่มีส่วนร่วมกับการป้นรถครั้งนี้
แต่จากประวัติพบว่าผู้ต้องหารายนี้มีชื่อในบัญชีกลุ่มก่อความไม่สงบ
ทั้งยังเป็นอดีตแก่นำที่เคลื่อนไหวในพื้นที่นาทวีด้วย
จากผู้ต้องหาชุดเดิมที่ถูกออกหมายจับซึ่งมีหลักฐานชัดว่าร่วมกันก่อเหตุ
ทหารยังเร่งหาหลักฐานเพื่อออกหมายจับสองสามีภรรยาเจ้าของรถขายปลา
ที่อ้างว่าตัวเองถูกคนร้ายป้นรถไป
แต่จากการเค้นสอบอย่างหนักพบว่ามีพิรุธหลายอย่าง
ทั้งยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าตัวเองถูกป้นรถไปจริง
แม้จะมีข้อกล่าวอ้างแต่ทหารบอกว่าไม่น่าเชื่อถือ
ทำให้ทั้งสองต้องถูกแจ้งข้อหาด้วย
ในเมื่อรถคันนี้ไปก่อเหตุ

เขาก็ต้องก็ต้องก็ต้องถูก อาจจะต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาในใน
ในฐานะเป็นผู้ส่วนร่วมแล้วกันหรือว่าอ้างยี่ซ่องโจร
แต่ว่าเขาก็ต้องหา เหตุผลอื่นนะครับมาแก้ต่าง
บังคับต่อสู้ว่าว่าเขาถูกบังคับหรือมีความจำเป็นอย่างไร
ตลอดเก้าวันที่ผ่านมาหลังเข้าปิดล้อมและตรวจค้น
หลายคนถูกเชิญตัวเข้าค่ายเพื่อสอบถามและส่งกลับ
แต่ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจบอกว่าขณะนี้
ด้วยหลักฐานที่มีคือกล้องวงจรปิด
เลยทำให้สี่คนยอมรับว่าร่วมก่อเหตุ
แต่พฤติการคือสนับสนุนเส้นทางเพื่อหลบหนี
ซึ่งหากหลักฐานครบทั้งหมดต้องตกเป็นผู้ต้องหาด้วย
ทั้งสี่คนเนี่ย ก็ ยอมรับ นะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ว่าก็ยังยังอยู่ในในลักษณะของการสนับสนุน
ส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องณขณะนี้ก็ก็คือ
ลักษณะของการ ร่วมในการ สำรวจเส้นทาง
ในการ เป็นชุด นำ นะครับ
นำเส้นทางที่ปลอดภัยเพราะว่า วันเกิดเหตุเนี่ย
กำลังประชาชนออกมาบล็อกเส้นทางไว้
เขาก็เลยต้องมีการตรวจสอบเส้นทาง
ตลอดเวลาหลังผู้ต้องหาก่อเหตุ
ทหารยังเร่งล่าตัวไม่เว้นแต่ละวัน
แต่สิ่งหนึ่งที่เร่งป้องกันคือช่องทางธรรมชาติ
ซึ่งจุดนี้คือจุดยุทธศาสตร์ที่คนร้ายจะส่งอาวุธเพื่อก่อเหตุ
ทางการจึงเร่งป้องกันไม่ให้มีเหตุซ้ำ
คดีนี้ถือเป็นคดีใหญ่บวกกับพฤติการของผู้ต้องหาที่เปลี่ยนไป
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งหาทางตั้งรับ
และไม่เพียงกลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกออกหมาย
ยังมีผู้ต้องสงสัยอีกเกือบสี่สิบที่มีส่วนร่วม
ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าข้อมูลทั้งหมดอยู่ในมือแล้ว
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน